ดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
บนท้องถนนรถพ่วงสิบแปดล้อ

มีถั่วเหลืองอัดมาเต็มคันรถเลย

เสียหลักพลิกคว่ำแล้วตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันหลุด

เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
บันทึกเอาไว้ได้นะครับ

แต่ว่าคอนเทนเนอร์ตู้มันหนักคุณเขียนมาสอน

โชคดีมากเนี่ย ข้างหน้าเห็นไหมคะเออ นั่นน่ะ

แล้วพอพอทับไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหแต่โชคดีนะคะคนขับเขา

แต่เขายังมีสติส่งเสียงให้กับกู้ภัยได้
เขาบอกเขาใช้วิธีกดแตรไปเรื่อย

นี่ฮะก็เป็นที่บริเวณโค้งวัดพลมานี

ก็พอเกิดเหตุขึ้นนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย

ที่ถูกตู้คอนเทนเนอร์ทับเนี่ยนะครับ

อายุสี่สิบสองปีนะฮะ

วิธีก็คือก็ต้องไปหารถเครน
กับรถยกนะฮะ

เอามาช่วยกันยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นมาก่อนนะ
แล้วแบ็คโฮลเนี่ยให้เอามาตัก

จนกระทั่งใช้เครื่องตัดทาง
งัดกันแล้วก็ดึงร่างคุณวรวุฒิ
ที่อยู่ใต้ตู้คอนเทนเนอร์ออกมา

ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง

แล้วคุณวรวุฒิก็ใช้วิธีกดแร่

เขายัง รับรู้รับทราบอยู่

นี่ฮะเดี๋ยวดูวินาทีที่ช่วยเหลือกันหน่อยนะครับ
เป็นจังหวะบีบเป็นจังหวะ พี่ อ่าโอเค พี่วุฒิเขาชื่อพี่วุฒิ เราคุยกับเขาให้เข้าใจเผื่อถ้าเรายกฝั่งโน้น
ทับเขาหรือเปล่า ถ้าให้เขาเงียบถ้าเบื่อเขาเจ็บแล้วให้เขาบีบแตรครั้งยาวๆ
บอกเขาว่าถ้าเผื่อเจ็บตรงไหนให้บีบแต่ยาว

คือต้องยังไงต้องยกทีเดียวให้ลอยแล้วเข้าไป

ครับพี่ ไม่ให้อยู่ฝั่งขับติดตาสองเขา โอเค โอเคโอเค บอกให้เขาหายใจยาวๆพี่วุฒิหายใจยาว พี่วุฒิใจเย็นนะกำลังช่วยอยู่นะ ตรงเนี้ยถ้ามีเครื่อง นี่ไง
ถามถึงตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็กะเอาประมาณเอาจากตัวซากรถอะ
ก็มันแบนจนแบบก้มมองไม่เห็นเลยอะค่ะเนี่ย ถ้ายังอยู่ตรงตำแหน่งคนขับ
บีบแตรยาวพี่บีบแตรหน่อยนะเนี่ยเขาก็บีบแตรออกมา
คือเห็นแบนขนาดนี้ คนต้องเอาพูดตรงนะ
ถ้าใครมาเห็นภาพต้องคิดว่าไม่น่ารอด ใช่ค่ะเห็นข่าวนี้คือคนอุ้ย
ห้อยพระอะไรอะคือแบบโชคดีนะที่รอดนะคะ รอดออกมาครับ
แล้วเจ็บเข่าฮะคือมีอาการเจ็บที่เข่าครับ
คือแผลนอกตัวนี้ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลือดไม่มีอะไรที่แบบฟกช้ำดำเขียว
เลือดออกหัวแตกอะไรเลยโอ้โหโชคดีจริง
ผมว่ามันเป็นช่วงจังหวะโครงเหล็กที่เป็นช่องที่ตัวเขาอยู่ได้พอดี
และอีกอย่างก็คือช่วยกันเร็วไง
มันจะยิ่งตกลงมาไงมันหนัก

การช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยจากเที่ยงไปเสร็จประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที สองชั่วโมงกว่านะฮะ
ก็คุณวรวุฒิอยู่ญาติมากเนี่ยเป็นโฟร์แมนประจำบริษัทการบินไทย
ประจำการบินไทยที่สุวรรณภูมินะครับ
จะกลับมาจากสัมมนาที่หัวหิน
อีกประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงบ้านแล้วที่ขับรถไปเนี่ย
บริเวณโค้งวัดพลมานีย่านลาดกระบังอีกสองร้อยเมตรจะถึงบ้าน
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคือนายนรงวงเพ็ญอายุสามสิบสามปี

ตำรวจก็นำตัวมาสอบสวนนะครับ
เขาก็สารภาพว่าเขาเป็นคนขับรถบรรทุกคันนี้
จะเอาไปส่งที่บริษัทแปรรูปอาหารสัตว์ที่ปราจีนบุรี
มีน้ำหนักถั่วเหลืองในคอนเทนเนอร์ทั้งหมด สี่สิบหก ตัน สี่พันหกร้อย กิโลกรัม
ก็ใช้ความเร็วทั้งหมด สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือเขาบอกว่าเขาขับไม่ได้เร็วมากคนขับรถพ่วงเนี่ย
แต่มีจักรยานยนต์มาแสงหน้าอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
เขาก็อ้างว่ามีจักรยานยนต์มาแซงหน้าก็หักหลบ
ก็หักหลบจักรยานยนต์แต่รถมีน้ำหนักมากเสียหลักพลิกคว่ำ
คอนเทนเนอร์หลุดออกจากตัวพ่วงแต่ยืนยันว่าล็อกนะ
เขายืนยันว่าเขาล็อกบางทีที่เราเห็นข่าวคือไม่ล็อก
แปะมาเฉยนะครับพอรถมันเสียหลักมันก็เทลงไปนะครับ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวตำรวจก็จะตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
เรื่องต้นก็แจ้งข้อหาไว้คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ทรัพย์สินเสียหายเดี๋ยวจะตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วยนะครับ
มีผู้ที่ต้องชื่นชมที่มาช่วยเหลือกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็คือคนที่ขับรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่มาช่วยนะฮะ
เป็นรถเครนขนาดใหญ่เอามายกตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็รถแบ็คโฮที่เอามาตักถั่วเหลือง

ใช่ค่ะเขาบอกหารถมาช่วยยากแต่มีพลเมืองดีเขาเห็นว่ายังช่วยไม่ได้สักที
เขาก็เลยมาเดี๋ยวเขาช่วยเองเนี่ยเป็นรถเครนเนี่ยค่ะ เขาขับมาเลย
ใช่ค่ะ ขับมาสองคันขับมาช่วยเลยพอเขาดูข่าวแล้วอ้าวยังไม่มีรถมาช่วยอีกนะครับ
เห็นมันนานเกินครับดูประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ยังไม่มีรถยกรถเครนก็เลยตัดสินใจโทรหาเพื่อนบอก ก็เลยรวมใจกันมา
เป็นรถเราหรือรถเท่าแก่ เป็นรถเท่าแก่ครับ

แก่ก็ออกมาพร้อมเลยก็มาด้วยกันเลย อืมค่ะ
ภรรยาเห็นเขาบอกว่าวันเกิดกันทั้งคู่เหรอ
ใช่ค่ะคือภรรยาเนี่ยชื่อว่าคุณละมุนอยู่ญาติมากนะคะ
เขาก็ตามไปดูสามีที่โรงพยาบาลลากระบัง
เขาบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็โทรศัพท์คุยกับสามีตลอด
เพราะว่าเขาจะมีงานเลี้ยงเขาจะจัดงานวันเกิดกัน

คือตัวภรรยาเกิด๒๖พฤษภาคมก็คือเมื่อวานนี้
ตัวสามีเกิดพรุ่งนี้ยี่สิบแปดพฤษภาคม
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเอามาจัดวันตรงกลาง
จัดไปเลยทีเดียวแล้วกันก็คือคุยกันแล้วอยู่ดี

ใช่คืนวันนี้ แล้วก็รู้ข่าวก็ตกใจอืม

ภรรยาบอกว่าเนี่ยโอ้โหหัวใจแทบหยุดเต้นนะคะ
น้ำตาไหลไม่รู้ตัวเลยก็เลยรีบตามไปดู
พอรู้ว่าสามียังมีลมหายใจอยู่ก็ดีใจมาก
ดังนั้นวันคล้ายวันเกิดปีนี้ไม่ขออะไรมาก
ขอข้อเดียวขอให้สามีปลอดภัย

โอเคนะคะ

ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง

ขอให้ได้พรอย่างที่หวังไว้นะคะ